คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีประชาชนหลั่งไหลเดินทางไปร่วมการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมากนะคะตลอดทั้งวันเนี่ยเกือบ สามหมื่น คน เลยนะคะเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นค่ะจากคุณสุภานี คชพันธ์สมโพธิผู้สครับื่อข่าวไทยรัฐทีวี

แต่ว่าเนื่องจากมีประชาชนยืนรอคิวจากประตูวิเศษชัยศรีถนนหน้าพระธาตุจนท้ายแถวล้นมาบริเวณท้องสนามหลวงเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องปิดรับบัตรคิวในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีสิ้นสุดที่คิว สองร้อยแปดสิบสาม ค่ะเพื่อให้ลงนามแสดงความอาลัยทันในเวลา สิบหกนาฬิกาโดยวันนี้มีประชาชนมารับบัตร
ไปทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่น คนจากที่เตรียมไว้ สี่หมื่นห้าพัน คน จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลความเรียบร้อยบริเวณจุดแจกบัตรคิวระบุว่าปัญหาที่พบส่วนใหญ่คือ

และสวมกระโปรงสั้นจนเกินไป
เจ้าหน้าที่จึงเน้นย้ำสำหรับประชาชน
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชควรแต่งกายให้สุภาพค่ะ
มิฉะนั้นจะไม่สามารถเข้าไปลงนามได้
โดยเฉพาะประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด

ถ้าเข้าไปในพระราชฐานชั้นในนะครับ

สิบเก้า เนี่ยแต่เดิมเนี่ยวันที่ทางสำนักพระราชวังกำหนดไว้ว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาเนี่ยนะครับ
ก็จะเปิดให้เข้าไปถวายบังคมพระบรมศพต่อหน้าพระบรมโกศได้ครับ
ในช่วงนั้นก็จะเคร่งคัดเรื่องการแต่งกายมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยให้ใส่กระโปรงได้อย่างเดียว

ใส่กระโปรงยาวเลยเลยเข่านะครับเลยเข่าแล้วก็ไม่รัดรูปนะครับ
แล้วก็สำหรับผู้ชายเนี่ยเสื้อคอกลมนี่งดนะครับ
ไม่ให้เลยให้ใส่เสื้อเชิดเสื้อคอปกนะครับ
แล้วก็กางเกงยีนเนี่ยผู้ชายก็ไม่ให้ไม่ให้ใส่นะครับ
ให้ใส่เป็นกางเกงสแล็กนะครับผ้าธรรมดาสีดำนะครับ
ขณะที่บริเวณท้องสนามหลวงก็มีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
นำดอกไม้มาวางหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยจากการสอบถามประชาชนที่เดินทางมาจากเขตบางแคกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเช้า
ระบุว่าวันนี้ได้ลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และได้นำดอกไม้มาวางเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และในวันที่ทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็จะพาคุณแม่มาแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมโกศด้วยค่ะ
ท่านนะคะมีความมีพระวิริยะอุตสาหะในการทำ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจอะค่ะในหลายๆด้านก็ เมื่อเราแบบทำงานนะคะอาจจะมีความท้ออาจจะรู้สึกเหนื่อยแต่พอเห็นพระองค์ท่านนะคะเราก็จะรู้สึกว่าแบบความเหนื่อยของเรามันเล็กน้อยมากเลยค่ะเมื่อเทียบกับ ความที่ท่านทำเพื่อแผ่นดินทำเพื่อลูกๆของท่านในประเทศอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าความเหนื่อยของเรานี่มันน้อยนิด
เป็นแบบเศษเซี่ยวของพระองค์เองค่ะ
ส่วนบริเวณท้องสนามหลวงและรอบพระบรมมหาราชวัง
มีศูนย์ปฏิบัติการร่วมการแพทย์และสาธารณสุขจัด
บาลบุคลากรต่างครอบคลุมพื้นที่สนามหลวง
ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยค่ะและมีหน่วยกู้ชีพชั้นสูง
หน่วยกู้ชีพพื้นฐานหน่วยปฐมพยาบาล
โรงพยาบาลสนามหน่วยเปรย์อาสาสมัครเดินเท้า
รวมทั้งเตรียมความพร้อมระบบกู้ชีพทางน้ำ
โดยเตือนให้ประชาชนระมัดระวังอย่าลงเรือมากจนน้ำหนักเกินค่ะ
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าควบคุมกำกับมาตรการความปลอดภัย
พร้อมเตรียมเรือกู้ชีพครอบคลุมท่าสาธรณ์ท่าช้างท่าพระจันทร์
ท่าวังหลังท่าสิริราชด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังขอเตือนประชาชนให้เตรียมข้าวของส่วนตัวให้พร้อม
ก่อนที่จะออกเดินทางมายังพระบรมหาราชวังเช่นร่มเสื้อกันฝนยารักษาโรค
พักผ่อนให้เพียงพอสวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างสบาย
รองเท้าที่ใส่สบายไม่รัดไม่กัดและมีเพื่อนร่วมทางมาด้วยนะคะ
ถ้าหากมีอาการเจ็บป่วยก็ให้รีบพบแพทย์หรือว่ารับบริการจากหน่วยแพทย์สนาม
จากที่บริเวณที่ได้จัดกิจกรรมได้ฟรีค่ะ
หากมีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อความช่วยเหลือต่างๆติดต่อได้ที่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ
สำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่ต้องการมาลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันพรุ่งนี้สามารถมารับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาค่ะ
และท่านใดถ้าหากว่านำเด็กมาด้วยนะคะ
ควรที่จะเขียนข้อมูลส่วนตัวชื่อเบอร์โทรศัพท์พร้อมทั้งที่อยู่ของผู้ปกครอง
สำหรับการป้องกันเด็กพัดหลงด้วย
เนื่องจากว่ามีคนหายและเกิดเหตุพัดหลงจำนวนมากค่ะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ